ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนเราเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้น
มีทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว
แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการฆ่าตัวตายแทบจะทุกวันกับปัญหาเรื่องของโรคซึมเศร้า
ล่าสุดนะฮะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ
ขึ้นไปหาอาจารย์ที่ชั้นแปดแล้วเดินต่อขึ้นไปชั้นเก้า
กระโดดลงมาเสียชีวิตเลย
เพราะว่าเหตุผลคือเป็นโรคซึมเศร้ามีความเครียดมีปัญหาส่วนตัวแม้เพื่อนพยายามจะเกลี้ยกล่อมก็ตามก็ไม่เป็นผลคุณผู้ชมอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณชั้นเก้าของตึกคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะ
ก็จับภาพช่วงที่นาทีที่นางสาวจุธามาศอ่อนภัยอ่อนลายพีนะครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งอายุสิบเก้าปี
ไปยืนเกาะอยู่ที่นอกระเบียง
แล้วก็ปล่อยมือลงทิ้งตัวจากระเบียงลงสู่ด้านล่าง
แม้จะมีเพื่อนนักศึกษาและอาจารย์ยืนคุยเกลี้ยกล่อมอย่างต่อเนื่องแต่ไม่เป็นผลเลยครับ
สุดท้ายน้องตัดสินใจปล่อยมือแล้วลงไปข้างล่างเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีนคริน
แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางสาวจุธามาศได้ไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาที่ชั้นแปดของตึกนี้
จากนั้นเดินขึ้นไปที่ชั้นเก้าแล้วเกาะอยู่ที่ระเบียงด้านนอก
อาจารย์เห็นเพื่อนเห็นเกลี้ยกล่อมแล้วไม่เป็นผล
เธอปล่อยทิ้งตัวลงมากระแทกพื้นด้านล่างที่ชั้นหนึ่งนะครับ
ประวัติของน้องคนนี้เป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน
ต้องกินยารักษาเป็นประจำก่อนเกิดเหตุโทรไปหาญาติไปขอขมาด้วยนะ
แล้วก็ไปขอยาเพิ่มไปขอยาเพิ่มนะฮะแล้วก็คาดว่านางสาวจุธามาศเนี่ยก็มีอาการเครียด
จากปัญหาส่วนตัวประกอบกับเรื่องของอาการซึมเศร้าจากโรคที่เกิดขึ้น
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้นมานะครับน้องอายุเพียงสิบเก้าเองเรียนชั้นปีหนึ่งเอง
ถ้าเรามีคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคแบบนี้ต้องรักษาแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ